จากผู้หญิงแล้วสาวประเภทสองที่สวยเหมือนผู้หญิง
ก็โดนเหมือนกันนะ คือตอนเนี้ยก็อันตรายเหมือนกันนะ
ลักษณะที่ดูเป็นผู้หญิงจะเป็นสาวประเภทสองอะไรก็ตาม
คือดูแล้วเนี่ยบอบบางอะค่ะนึกออกใช่ไหมคะ

เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ดูแลหอพักค่ะ
หลังจากที่พาแฟนหนุ่มพร้อมกับพวกเข้ามาทำร้ายร่างกาย
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากเรื่องการท้าทายกันในการย้ายหอพัก
สวยมากเห็นแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าที่ยืนมันเหลือน้อยเหลือเกิน
สวยจริง นี่คือนายย้ำว่าคือนายนะคะมิล
มิลนานินแสนเทพหรือว่าน้องไฟเตอร์อายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นรองมิสทิฟฟานี่ปี สองพันสิบหก ค่ะ
เนี่ยน้องก็มาแจ้งความกับตำรวจที่สนพหนโยธิน
หลังจากถูกนายวีรศักดิ์นาคไทย
แฟนนุ่มของนางสาววิชาพรแสงเพชรผู้ดูแลหอพักกับพวกอีกหนึ่งคน
บุกเข้ามาทำร้ายขณะที่เธออยู่ภายในหอพัก
น้องไฟเตอร์เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองเนี่ยอยากจะย้ายหอพักก็เลยไปถามนางสาววิชาพรที่เป็นผู้ดูแล
สิ้นเดือนธันวาอยากจะไปย้ายที่พักไปที่อื่น
แต่ไม่อยากจะจ่ายค่ามัดจำห้องพักได้ไหม

ไม่ได้มันต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือน
ถ้าจะออกก็ต้องออกมกราคม
ลักษณะค่อนไปทางการท้าทายกัน
ต่อมาค่ะนางสาววิชาพรก็มาหาน้องไฟเตอร์ที่ห้องพัก
มากับพวกอีกสองคนแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น

ไฟเตอร์กับคู่กรณีเนี่ยไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนเลย

พนักงานสอบสวนก็ให้น้องไฟเตอร์ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ว่าได้รับบาดเจ็บขนาดไหนต้องใช้เวลารักษากี่วัน
ส่วนเรื่องการสอบสวนก็จะมีการประสานขอภาพ

แล้วก็เชิญตัวคู่กรณีมาสอบปากคำวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นภาพที่น้องมีรอยฟกช้ำที่ตาด้วยนะคะ
น้องมาแจ้งความน้องก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล